นายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี
พร้อมนายรัชพลเอื้อสลุงนายกอบตโคกสลุง
เดินทางบุกป่าเข้าพื้นที่เชิงเขาพลวงหรือชาวบ้านเรียกว่าเขาลงศพ
อยู่ในเขตพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี
หลังพบก้อนหินทรายลักษณะทั้งก้อนเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแผ่นและเป็นเหมือนแท่งเสาวางระเกะระกะ
เชื่อว่าพื้นที่แห่งนี้น่าจะมีมาแต่โบราณโดยเตรียมพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ยังมีอีกจุดพบหินที่ถูกกัดเซาะจากน้ำและลมตั้งเป็นยอดแหลมอยู่ในลำห้วย
เป็นระยะทางยาวกว่าสองร้อยเมตรคล้ายกับแพะเมืองผี
พื้นที่ทั้งสองแห่งนี้จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นอันซีนแห่งใหม่ ซอฟต์พาวเวอร์
และจะพยายามทำให้ทันต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มากับรถไฟขบวนรถไฟลอยน้ำ
ที่มาเที่ยวชมเขื่อนป่าศักดิ์ที่การรถไฟจัดขึ้น